ทุกผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย
ตอนนี้เรามี หนึ่งจุดห้า ล้านโดสที่ทางสหรัฐบริจาคมานะครับ
แน่นอนว่าคนไทยเราก็เรียกร้องว่าขอให้บุคลากรเจ้าหน้าที่ด่านหน้าก่อนเถอะนะฮะ
คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างนะครับซึ่งสบคบอกแล้วว่าให้หมด
สับปะเลอกู้ภัยก็ให้นะ ด้านหลังได้ด้วย
รวมเป็นด่านหน้าด้วยใช่ไหมให้หมดเลยนะ
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามให้หมด
แต่นี่ฮะล่าสุดเนี่ยที่จังหวัดเลย มีทหารนายหนึ่งโพสต์นะครับ
วันนี้พี่ขอนอกใจมาซบน้องไฟเซอร์ นี่ฮะ คือคนเห็นก็แบบ ค่ะ
ท่านเป็นทหารแต่ว่าท่านถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าเหรอ
ไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่พยาบาลไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่ควรได้

วันนี้ครับต้องมีการชี้แจงกันเลยนะครับท่านผู้ชม

ท่านเป็นนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลย
บอกว่าตกลงทหารที่โพสต์เนี่ย
เป็นทหารบุรุษพยาบาล
นะครับทำงานด่านหน้านะประจำโรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก
มณฑนทหารบกที่ยี่สิบแปดถือว่ามีสิทธิ์ในการได้รับการฉีดวัคซีน
ในโครงการพิเศษนี้ของไฟเซอร์ เพราะเป็นหนึ่งในทีมบุคลากรทางการแพทย์
นะฮะสามารถฉีดได้นะครับพันโทคันชิตดำรงพิพัฒน์นะครับ
ท่านเป็นภูมิในการโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักเป็นต้นสังกัด
ท่านก็ชี้แจงบอกว่าผู้โพสต์เนี่ยคือกำลังพลในสังกัดจริงนะฮะ
อาจจะโพสต์ไปด้วยความดีใจนั่นแหละที่ได้ฉีดไฟเซอร์
ก็โดยรู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะถือว่าเป็นการโพสต์ในเชิงลักษณะไม่ค่อยเหมาะสม
ก็ต้องขออภัยประชาชนมาณที่นี้ด้วยที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ
รับผู้ป่วยยืนยันโควิด รับไว้ที่โรงพยาบาลแล้ว
หนึ่งรายนะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ รวมไปถึงด้วยความห่วงใยสุขภาพของ
ลังพลสายแพทย์นะครับของผู้บังคับบัญชานะครับ ให้กำลังพลสายแพทย์ได้รับวัคซีนทุกนายนะครับ
ได้ส่งรายชื่อของกำลังพลนายนี้นะครับ เพื่อไปรับวัคซีน ไฟเซอร์นะครับ ตามเงื่อนไขของทางสาธารณสุขกำหนดนะครับงดการโพสต์ ซึ่งมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความคลาดเคลื่อนหรือเข้าใจผิดของประชาชนได้ครับ แต่ว่า ก็อาจจะด้วยสาเหตุที่ที่แจ้งเริ่มจากอาจจะดีใจหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการในส่วนนี้ครับต้อง
คือช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ
คือถ้าท่านจะโพสต์หรือจะอะไรเนี่ยแล้วบอกว่า ได้ฉีดในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าเนี่ย
ผมว่าเนี่ยโอ้โหผู้คนจะสบายใจแล้วก็จะดีใจกับท่านด้วย
ใช่ค่ะแต่บางคนก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าหรืออย่างไร
เห็นท่านเป็นทหารอะไรแบบนี้นะบางทีโพสต์ข้อความสั้นแล้วเราก็ดูไม่รู้ไง
คือเป็นทหารถ้าเป็นด่านหน้าอย่างนี้เป็นทหารเสนารักษ์เป็นบุรุษพยาบาลของโรงพยาบาลทหารอย่างนี้
อันนี้ท่านโพสต์ได้เพียงแต่ว่าท่านต้องอย่าทำให้เกิดความเข้าใจที่เขารู้สึกว่าแหมไป
ในเชิงที่ว่าโอ้โหเนี่ยเราได้แบบนั้นแบบนี้
ข้อความที่โพสต์มันสั้นแค่นี้เลยไงเขาไม่ได้บอกว่าเขาทำอะไรยังไงอะไรแบบนี้
เพราะว่าตอนนี้ที่ที่ต้องพูดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะตอนนี้หลายจังหวัดบุค